สารวุฒิมาสุกนะครับเห็นบอกกันว่าสมาคมนะครับมีข่าวส่งออกมาว่าเจ้าตัวเดินทางเข้าไปพบกับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แต่อันนี้เป็นภาพเก่านะครับต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ายังไม่มีใครเห็นนะครับว่าสมาคมมีภาพว่าสารวุฒิมาสุขเนี่ยเข้าไปหานายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
แต่ที่แน่คงจะมีการติดต่อกันแล้วนะครับเพราะว่าก็มีหลายข้อมูลที่เปิดเผยออกมา
โดยพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เขาบอกว่าเจ้าหนุ่ยเดินทางไปขอเข้าพบแล้วโดยขอร้องนะครับไม่ให้เปิดเผยต่อสาธารณะ
ซึ่งสารวุฒิให้ข้อมูลนะครับว่ามีปัญหาหลายด้านแต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันฟุตบอล
ซึ่งมีปัญหาครอบครัวนะครับก็บอกว่าเกิดจากเรื่องของการแยกทางกับภรรยาแล้วมีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงดูบุตร
ก่อนตกลงกันว่าให้ภรรยานั้นรับหน้าที่นี้ไปขณะที่สราวุธนั้นจะส่งเสียค่าเลี้ยงดูส่วนหนึ่งครับ
ส่วนการเงินก็เกิดจากปัญหาในการบริหารเงินนะครับ
หลังจากมีรายได้ลดลงจากการย้ายมาอยู่กับทีมที่เล็กลงจนต้องยืมเพื่อนๆแล้วก็ญาติๆประกอบกับการระบาดของโควิด สิบเก้า

ซึ่งก็มีช่วงที่ไปใกล้ชิดกับเพื่อนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อ
จึงทำให้เครียดมากขึ้นก่อนจะแยกตัวไปอยู่ตามลำพัง
แล้วก็ไม่ติดต่อใครนะครับ

ซึ่งก็ไม่มีใครติดต่อสารวุฒิได้ด้วยนะครับ
สุดท้ายก็ถูกยกเลิกสัญญาที่เป็นข่าวกันไป
แล้วก็ทิ้งท้ายว่ายังอยากกลับมาเล่นฟุตบอลครับ
หลังจากทราบปัญหาพลตรวจเอกสมยศก็ได้แต่งตั้ง
พลตรวจโทอำนวยนิมโนประธานคณะกรรมการวินัยและมารยาท
รวมถึงพลตรวจตรีประยนต์ลาเสือที่ปรึกษาสมาคมและนายยงยศพึ่งธรรม
รองเลขาธิการฝ่ายกฎหมายให้เป็นคณะกรรมการ

เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือสารวุฒิตามสมควรต่อไปครับ